คดีที่เราติดตามก่อติดกันมายาวนานร่วมสองเดือน
ก็เป็นเรื่องของคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ก็เรียกว่าเป็นการซัดคนละหมัดแล้วกัน

เมื่อวานนี้พ่อแม่มาเปิดใจถึงไทยรัฐทีวีมาเคลียร์ทุกอย่าง
ต้องยอมรับว่าสังคมก็สงสัยพ่อกับแม่เช่นเดียวกัน
ตามที่พ่อแม่สงสัยลุงพลหรืออะไรก็ตามที
ก็ต้องถามทุกอย่างให้เคลียร์แล้วเมื่อวานถึงขั้นกับท้ากันเลย
เข้าเครื่องจับเท็จยอมไปสาบทสาบานที่ไหนก็ได้
ท้ากันแบบนี้ไล่เลี่ยงแบบนี้ก่อนในทุกประเด็น
หลังจากพ่อแม่ของชมพู่ออกมายอมเปิดเผยตรงแล้วว่า
ก็สงสัยลุงพลนี่แหละว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของลูก
เพราะติดใจในไทม์ไลน์ห่วงเวลาของลุงพลที่ให้ข้อมูลกลับไปกลับมาไม่ตรงกัน
นะฮะพ่อแม่ก็คือพ่อเนี่ยฝ่ายนายอนามัย
แม่ก็คือนางนางสาวิตรีนะฮะก็มาพูดเรื่องแบบหมดเปลือกในรายการ
ไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืนนี้บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย
แน่นอนทุกคนมีสิทธิ์สงสัยว่าใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
พ่อแม่เองก็สงสัยทุกคนเหมือนกันแต่ก็พยายามตัดทิ้งไปเรื่อย
สงสัยใครใครเคลียร์ได้ก็ตัดทิ้งไปจนสุดท้ายเหลือคนเดียวคือลุงพล
ที่ยังคุมเคลือตัดทิ้งไม่ได้ พ่อแม่ก็บอกว่าอยากให้ลุงพลเนี่ยออกมาเคลียร์ซะ
เรื่องของไทม์ไลน์ว่าเวลาที่หายไปที่สงสัยเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างนะฮะ
ประเด็นหลักมีที่สงสัยลุงพลก็คือว่าที่ลุงพลเนี่ยบอกกับสื่อว่า
สดิ้งเนี่ยไปหาป้าแตนที่บ้านแล้วลุงพลพูดเหมือนรู้ว่าน้องชมพู่หายไปแล้ว
ทั้งที่สดิ้งยังไม่ได้มีการบอกเรื่องนี้กับใครเลยยกเว้นเพื่อนเพียงคนเดียว
แต่ลุงพลเหมือนรู้และกลับพูดกับสื่อว่าวันนั้นไม่เจอสดิ้งไม่เจอใคร
ทั้งทั้งที่วันนั้นน้องสดิ้งไปหาลุงพลที่บ้านอันนี้คือประเด็นแรกที่แม่สงสัยเพิ่มเติม
กับตัวของลุงพลนะฮะ แล้วแม่ก็แน่ใจว่าสดิ้งเนี่ย
ให้ข้อมูลกับทุกคนตรงกันทุกครั้งกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันกับกรณีที่เจ้าอาวาสวัดภูผาแอก
แม่ก็มั่นใจว่าท่านจำไม่ผิดว่าลุงพลไปบอกว่าน้องชมพู่หาย
โดยบอกก่อนที่คนอื่นในหมู่บ้านจะรู้ข่าวว่าชมพู่หายเสียอีก แม่ก็สงสัยว่าลุงพลรู้ได้ยังไง เออ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สองประเด็นที่แม่สงสัยหลักๆเลยนะคะก็คือสามสิบเจ็ดนาทีในชีวิตลุงพลปฏิทิน
ชีวิตลุงพลนะหนึ่งรู้ได้ยังไงว่าน้องชมพู่ตายใครบอกสองไอ้สามสิบเจ็ดนาทีเนี่ยคุณไปอยู่ไหนคุณทำอะไรอยู่
ถูกต้องแล้วลุงพลรู้ว่าชมพู่หายก่อนหรือหลังไปรับพระจำได้ใช่ไหมว่ามันเป็นช่วง๓๗นาทีเช่นเดียวกัน
รู้ได้อย่างไรส่วนที่สงสัยหนักที่สุดคือเวลาที่ลุงพลไปรับพระ
ทำไมบ้านไปถึงวัดเนี่ยครั้งนี้มันไปนานกว่าปกติ เออทำไมขับ รถนานจังเลย สองกิโลเอง จากบ้าน ไปวัด
หายไปไหนลุงพลต้องตอบแม่ให้ได้ อะไปฟังเสียงแม่เลย เออ
ชาวบ้านบอกชมพู่หายเก้าโมงสามสิบอืมอ่าแม่สงสัยตรงนี้ค่ะ ทำไมฮะ
สดิ้งมาพบป้าแตนคือป้าแตนโทรหาแม่น่ะตอนสิบโมงสองนาที
สดิ้งบอกป้าแตนเป็นคนแรกว่าน้องหาย คือสิบโมงสองนาทีถ้าเก้าโมงสามสิบลุงพลรู้ก็แปลกแล้วค่ะ
แต่แม่กำลังตั้งคำถามว่าเก้าโมงครึ่ง ลุงพลรู้ได้อย่างไรว่า ใช่ค่ะ
ชมพู่หาย ชมพู่หายตัวไปเพราะลูกสาวคนโตก็คือน้องสดิ้งที่อยู่กับน้องชมพู่ตลอด
เฝ้าน้องอยู่ที่บ้านเนี่ยเพิ่งบอกกับป้าแตน
ตอนภรรยาของลุงพลเป็นคนแรกตอนสิบโมงคือสรุปแล้วป้าแตนอะ
รู้เรื่องจากสดิ้งแล้วก็โทรหาแม่น่ะสิบโมงสองนาทีค่ะแล้วสิบสองสิบสี่นาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาลุงอยู่ไหน
ของวันนั้นใช่ไหมสิบเอ็ดพฤษภาคมใช่ไหม ค่ะลุงอยู่ไหนตอนนี้
อันนี้ที่แม่สงสัยเพราะน้องแม่ทุกคนโดนตำรวจถามหมดเลยว่า
ช่วงเวลานี้เห็นลุงพลกันไหมอืม
กี่โมงนะ สิบสี่นาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกา
บ่ายสองถึงบ่ายสี่ค่ะซึ่งตอนนั้นรับพระเสร็จแล้วส่งพระเสร็จแล้ว
ค่ะกลับมาที่บ้านแล้วลุงพลบอกกลับมาที่บ้านบ่ายสอง
ลุงพลตอบแม่ว่าอะไรนะคะช่วงเวลานั้นที่แม่สงสัยว่าลุงพลอยู่ไหน
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นคุณลุงลุงพลเคยตอบไหม
น่าจะยังไม่เคยค่ะอืมเราไม่เห็นว่าลุงพลกลับมาตอนไหน
แต่ลุงพลยืนยันว่ากลับมาตอนบ่ายสองแม่อาจจะจะได้เห็นป้าแตนอยู่ค่ะ
อืมแต่แม่ไม่ได้เห็นลุงพลอืม
แล้วแม่ก็อยากให้ลุงพลมายืนยันช่วงเวลานี้ด้วยว่าอยู่ไหน
อยู่กับใครไหมอืมมีพยานหรือเปล่าสำหรับสาเหตุนะ
หรือว่าแรงจูงใจอ่าตอนนี้คือแม่ยังไม่มี
แม่ก็แค่สงสัยว่าไทม์ไลน์ลุงพลแล้วก็การให้สัมภาษณ์ของลุงพลอะ
มันแปลกมันเปลี่ยน สาเหตุที่สงสัย อืม เฉย
แล้วก็อยากให้ลุงพลมาชี้แจง เพราะเราเป็นญาติกันค่ะ
ให้เคลือบแคงใจกันเลยเราเป็นญาติกันถ้าลุงพลเคลียร์ได้
ไม่ว่าจะโกรธจะเกลียดกันแม่คิดว่าสักวันหนึ่ง
ก็ต้องได้หันหน้าเข้าหากันเหมือนเดิม อืมถ้ามันออกมาแล้วเนี่ย
สรุปแล้วไม่ใช่ลุงพลเนี่ยอะ ยังยังมองหน้ากันติดไหมเนี่ย
เราคิดว่าถ้ายังเป็นญาติกันต่อไปนะถ้าลุงพลบริสุทธิ์จริง
มันก็ต้องได้มองหน้ากันล่ะค่ะอืมลุงพลก็ยังสงสัยเราเลย
อ่าใช่เขาก็บอกอยู่เขาเขาไม่ได้เอ่ยชื่อตรงเต็มเต็มอะนะ
แต่เขาบอกอมยิ้มใช่ไหมแล้วก็บอกว่าบอกติว่า
มีคนที่รู้ดีอยู่ ถึงไม่ใช่รายการนี้ที่เขาไม่ได้บอกออกสื่อ
คือรายการอื่นก็มีที่เขาบอกว่าสงสัยแม่พ่อแล้วเราก็ไม่ได้เสียใจเลย
ทุกคนมีสิทธิ์สงสัยเราเพราะน้องตายคนเดียว ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
สำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับข้อสงสัยของน้องแม่ชมพู่
ซึ่งเพิ่งเปิดเผยเมื่อช่วงประมาณ สองถึงสาม
วันที่ผ่านมานะคะย้ำแบบนี้นะคะคุณแม่
ยังย้ำเหมือนเดิมว่าสิ่งที่สงสัย
เคลียร์ไทม์ไลน์ว่าช่วงเวลานั้นไปทำอะไรที่ไหน
อย่างไรเพราะถ้าหลังจากนี้คดีมันไม่มีข้อยุติ
มันยืดเยอะออกไปเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ถ้าไม่เคลียร์กันเรื่องนี้แล้วจะอยู่กันอย่างไร
ส่วนทำไมถึงทำเนี่ยคุณแม่บอกยังไม่คิดอย่าไปคิดเรื่องนั้นเลย
ขอแค่เคลียร์เรื่องนี้เพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ลักษณะเป็นครอบครัวต่อไปได้
เราถามต่อเพราะลุงพลสงสัยพ่อกับแม่หนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องคือ
อธิบายกับเรื่องนี้ไว้อย่างไรคุณผู้ชมไปฟังแม่บอกว่าเตรียมไว้แล้วตั้งแต่สิบสองพฤษภาคมหลังรู้ว่าลูกหายไปหนึ่งวันถามว่าทำไมเตรียมเพราะคิดว่าถ้าเจอลูกลูกฉันต้องหิว พอลูกหายไปข้ามคืนต้องหิวแน่ๆ แต่กว่าจะพบตัวน้องมันข้ามไปสองวันคือสิบสี่พฤษภาคม เออ ค่ะ
มันก็ไม่แปลกหรอกที่ลิ้นจี่ในกระเป๋ามันจะเน่ามันจะเหี่ยว
แม่ว่าอย่างนั้น นะฮะอีกคำถามที่เราถามคุณแม่ไป แม่แม่ไม่สงสัยสามีตัวเองบ้างเหรอ สองสามวันนะเนาะ
คือพ่อนั่นน่ะเรื่องนี้แม่ตอบชัดเจนว่า
คือตอนน้องหายไปเนี่ยแม่ไม่ได้อยู่กับพ่ออันนี้แม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่เรื่องนี้พ่อเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วย
ต้องหาพยานยืนยันให้ได้ว่าตอนที่พ่อหายไปไถนาหลายชั่วโมงเนี่ย
อยู่กับใครค่ะอะหันไปถามพ่อพ่อก็ยืนยันว่าวันที่น้องหาย
พ่อไถนาอยู่แล้วมีคนรู้เห็นเนี่ยสี่คนว่าอยู่ด้วยกัน
วันนั้นยืนยันอีกครั้งหนึ่งพ่อไม่ได้ใส่เสื้อสีส้ม
ตามที่มีคนเห็นว่าผู้ชายใส่เสื้อสีส้มแว๊บอยู่ในในแถวบริเวณนั้นนะฮะ
พ่อไม่ได้ใส่แต่ใส่สีอะไรพ่อบอกว่าจำไม่ได้ พ่อจำไม่ได้
นี่คือคำอธิบายในประเด็นเรื่องของชายเสื้อส้ม
พ่อยืนยันว่าชายเสื้อส้มคนนั้นไม่ใช่พ่อ
สำหรับการยืนยันเกี่ยวกับเสื้อส้มเนี่ยนะคะ เพราะว่าแก๊งจำปาไง
เด็กที่เล่นอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเห็นผู้ชายสวมเสื้อสีส้ม
อุ้มเด็กเดินออกไปจากบริเวณนั้นพ่อก็ต้องยืนยันอ่า
แต่พ่อยืนยันว่าไม่ใช่พ่อนะฮะอ้าวเราถามเรื่องว่าทำไมพ่อกับแม่
ไม่ขึ้นไปตามหาลูกบนภูเหล็กไฟล่ะเพราะลุงพลสงสัย
ในวันที่เจอรองเท้าแตะทำไมไม่ขึ้นไปแม่ก็ตอบเหมือนกันนะ
พ่อกับแม่ก็เตรียมขึ้นไปแล้วแต่ญาติญาติบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปหรอก
เพราะว่าพ่อกับแม่ก็เหนื่อยมาหลายวันแล้วไม่ได้กินอะไรมาสามสี่วัน
ถ้าเป็นลมไปอีกมันจะหาลงมาลำบากอีกทั้งน้าเองก็บอกว่า
รออยู่ที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวขึ้นไปเอาน้องลงมาเองถ้าเจอ
พ่อแม่ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปอันนี้ก็เคลียร์ไปในส่วนที่ไม่ยอมขึ้นไป
ที่ลุงพลสงสัยนะฮะส่วนที่ประเด็นที่สังคมสงสัย
แม่กับพ่อชมพู่เองก็ยังประกาศกลางรายการ
เพราะว่าลุงพลเขาท้าไว้แน่จริงเข้าเครื่องจับเท็จไหมล่ะ
พ่อแม่บอกไปสิไปเลยเข้าเครื่องจับเท็จเลย
เพื่อเป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์
แล้วถ้าใครคิดว่าพ่อกับแม่พูดไม่จริง

แต่อยากไปสาบานที่วัดที่หมู่บ้าน
เพราะศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเขาเคารพนับถือ

คือคุณผู้ชมระหว่างที่เราสัมภาษณ์เมื่อคืนนี้
นักข่าวเราก็เอากล้องไปตั้ง

แล้วก็สัมภาษณ์คุณตาคุณยายที่บ้านกกอกด้วย

ตากับยายก็ให้สัมภาษณ์ต่อบอกว่า
ตากับยายเชื่อว่าลูกทุกคน
ไม่มีใครทำร้ายน้องชมพู่แน่นอน
แต่ตอนนี้ตากับยายก็ไม่สบายใจที่พี่น้องมา

อยากให้ทุกคนพูดคุยกัน
อธิบายกันมาให้หมดอย่างขาวสะอาด

จะได้ไม่บาดหมางกันเพราะเป็นญาติพี่น้องกัน
แล้ววันนี้คือพ่อแม่พูดไปเมื่อวานนะ

เดี๋ยวตายายจะพาลูกหลานทุกคนไปสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดภูผาแอก
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของทุกคน

จับมือไปสาบานให้มันรู้กันไปเลยว่าใครเป็นคนทำ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องเพื่อให้ความกระจ่าง
คุณผู้ชมว่าทำไมเนี่ยการที่ลุงพลไปรับพระ

ใช่ค่ะ ค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคุณกิติศักดิ์ที่เกาะติดประเด็นนี้
จังหวัดมุกดาหารค่ะก็เคยไปถามเรื่องเดิมกับลุงพลนั่นแหละ
แต่ลุงพลเป็นการอธิบายลักษณะพูดคุยกันพูดคุยกันนะ
แต่คุณลุงบอกว่าลุงพลบอกแบบนี้เอางี้ดีกว่าเอาให้ชัดเลยจำลองเหตุการณ์
ไปด้วยกันเลย ไปด้วยกันเลยคุณลุงพลเริ่มตั้งแต่กลับจากกรีดยาง
อาบน้ำที่บ้านก่อนจะขับรถไปรับพระใช้ความเร็วเท่าไหร่ลุงพลบอกหมดนะคะ
ซึ่งเส้นทางที่ลุงพลขับรถออกจากบ้านลุงพลบอกตรงไปที่วัดเลย
ยืนยันว่าไม่ได้แวะที่ไหนส่วนความเร็วที่ใช้เนี่ยนะคะ
ที่สงสัยว่าทำไมนานจังวัดจากบ้านเนี่ยสองกิโลเมตรเอง
ทำไมไปนานสามสิบเจ็ดนาทีเอารวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไงความเร็วที่ใช้ลุงพลอธิบายไปแบบนี้นะคะ
ลุงพลบอกว่าพอถึงวัดลงไปหาพระอาจารย์บุญมาค่ะ
โดยระหว่างจำลองเหตุการณ์ลุงพลนะคะก็พูดคุยกับทีมข่าวของเราก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่
พระอาจารย์บุญมาได้ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่าผมก็น้อยใจนะน้อยใจหลวงพ่อนะ
ที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเรื่องช่วงเวลาที่ลุงพลไปรับ
มันไม่ตรงกับข้อมูลของลุงพลเลยลุงพลบอกแบบนี้รู้สึกแย่
พระอาจารย์บอกว่าลุงเป็นคนพูดว่ารู้ว่าน้องชมพู่หายไป
ทั้งที่ลุงมั่นใจว่าวันนั้นลุงไม่ได้พูดเรื่องนี้กับพระอาจารย์บุญมาเลย
แต่เอาเรื่องนี้นะพระอาจารย์บุญมาในวันนั้นนะคะ
ถามไปถามมาคือถามกลับไปกลับมาแน่ใจไหมหลวงพ่อแน่ใจไหมหลวงพ่อ
หลวงพ่อยืนยันเช่นเดียวกันว่าหลวงพ่อแน่ใจว่า
ลุงพลเนี่ยเป็นคนพูดออกมาจากปากเลยว่า ชมพู่หายเดี๋ยวจะต้องออกไปตามหา
เนี่ยแต่ลุงพลบอกว่าลุงพลไม่ได้พูดประโยคนี้ไม่ตรงกันละข้อมูลนี้นะคะ
เอาส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องที่น้องของแม่ชมพู่สงสัยในตัวลุงพลนะคะว่า
เป็นคนอุ้มน้องชมพู่แล้วเอาไปไว้ที่ภูเหล็กไฟหรือเปล่า ลุงพลบอกแบบนี้ค่ะ
ถ้าจะพูดแบบนี้นะอยากให้แม่ชมพู่ออกมาพูดผ่านสื่อมวลชนต่อหน้าลุงเองเลยว่า
ทำไมจะต้องตั้งข้อสงสัยแบบนั้นทำไมคิดว่าลุงพลเนี่ยจะฆ่าน้องชมพู่ได้
และอยากให้พูดความจริงว่าความขัดแย้งในครอบครัวที่เกิดขึ้น
แท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องอะไรทุกคนจะได้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
โดยลุงพลพูดกับนักข่าวของเรานะคะคล้ายกับว่า
ถามย้อนกลับไปแบบนี้ลุงพลไม่อยากเปิดเผยแต่ลักษณะยิ้มมุมปากแล้วก็ ลักษณะนี้ค่ะ
นึกภาพเสียงออกไหมอ่าบอกว่า ไม่อยากจะพาดพิง คือไม่ อยากจะพาดพิงอะ
ไม่อยากจะพูดถึงใครว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่
ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะถูกฟ้องได้ ลุงพลบอกแบบนี้ฟังเสียงลุงพลค่ะครับ
ก็อยากจะให้ทางแม่ชมพู่นะ มาพูดผ่านสื่อมวลชน
ถ้าพ่อแม่ชมพู่พร้อมที่จะเปิดใจ
พร้อมที่จะพูดทุกอย่าง เพื่อที่จะให้สังคมที่เขากำลังติดตามอยู่ว่า
ที่แม่ชมพู่เขามาสงสัยลุงเนี่ยมันคือประเด็นอะไรมันมีอะไรบ้าง
อยากให้เขามาเปิดเผยเรื่องประเด็นความขัดแย้งของคนในครอบครัว ว่ามันคืออะไรยังไง
ให้ทุกคนได้รู้เลยเขาจะได้รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
ว่าถ้าเขาไม่กล้าที่จะมาเปิดคนที่น่าจะสงสัยที่สุดไม่น่าจะใช่ผม
แล้วใครล่ะครับผม พี่ก็อย่างนั้นแหละ ก็
ก็พูด ผมก็ไม่น่าจะเอ่ยนะถ้าเกินการเอ่ยบางทีมันก็เอ่ยไปมันก็เหมือนกับเราไปพาดพิง
เรานำเสนอข้อมูล จากทั้งสองฝั่ง ครับ
ซึ่งเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะคือคนในครอบครัวตอนนี้สงสัยกันเองค่ะ
เราก็นำเสนอให้มันเท่ากันนะระหว่างฝั่งของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ฝั่งของลุงพล
ตอนที่นักข่าวพยายามถามลุงพลไม่พูดแล้วก็ยิ้มแบบยิ้มเหมือนรู้แต่ไม่กล้าพูดทีนี้มีหนึ่งคนที่ออกมายืนข้างลุงพล
ก็คือหมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าถ้าหมอปลาถ้าลุงพลรู้แนะนำ
ลุงพลแฉออกมาให้หมดพูดให้หมดว่าใครเป็นคนทำ
จะได้ไม่ถูกกล่าวหาเข้าตัวลุงพลนั่นเอง
คือลุงพลเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสกับหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ไม่ใช่เฉพาะลุงพลอย่างเดียวนะคะทั้งป้าเต็นทั้งพ่อตาทั้งแม่ยายของลุงพล
วันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยหมอปลาเนี่ยลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านกกอก
หมอปลาบอกเลยนะคะว่าไปสัมผัสมาหมดแล้วคือสัมผัสก็รู้ได้เลยว่าคนเหล่านี้เป็นคนดี
เป็นคนซื่อบางครั้งเนี่ยทันโทษนะซื่อจนเซอร์ด้วยซ้ำ
แล้วหมอปลาบอกว่าถ้าเกิดว่าคือยืนยันคำเดิมอะค่ะ ถ้าหวยหวยหมายถึงว่า ครับ
หมายจับมันมาออกที่ลุงพลยินดีเลยยินดีที่จะช่วยเหลือเต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกันตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งทนายความต่อสู้คดี
พ่อหมอปลามีโฉนดที่ดินที่เชียงใหม่มูลค่าเนี่ยก็สักประมาณสิบล้านบาท
เอาล่ะเงินจำนวนนี้ก็มากเพียงพอแล้วนะที่จะช่วยลุงพลนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นจังหวะหนึ่งไหมคะหมอปลาวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
จู่ก็ไปกระซิบคุณติคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเรา
ประเด็นนี้หลายคนสงสัยมากแล้วชาวเน็ตก็ตั้งคำถาม
หมอปลาวันนั้นกระซิบอะไรคุณติแล้วเรื่องนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนนะคะ
ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนั้นเขากระซิบอะไรกัน
หมอปลาบอกเมื่อวานนี้เอาล่ะจะบอกก็ได้ว่าที่ไปกระซิบข้างหูคุณติเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
พูดอะไรซึ่งเราเองก็ไม่รู้เรารู้พร้อมคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
กำลังจะเล่าหมอปลาบอกว่าวันนั้นที่กระซิบเนี่ย
เพราะสัมผัสได้ถึงวิญญาณของน้องชมพู่จริง
แต่บอกเลยนะคะว่าไม่ได้สัมผัสวิญญาณของน้องชมพู่ที่บ้านลุงพล
เราก็ถามต่อว่าเอ้าไม่ใช่ที่บ้านลุงพลแล้วที่ไหน
หมอปลาบอกว่าขอไม่บอกเดี๋ยวจะไปเป็นการกดดันการทำงานของตำรวจ
และที่ก่อนหน้านี้เราก็ถามต่ออ้าวแล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่ต้นนะ
จังหวะนี้วันนี้นักข่าวก็ถามกันเยอะกระซิบกระซาบอะไรกัน
หมอปลาบอกว่าวันนั้นที่ไม่บอกเพราะไม่อยากสร้างความแตกแยก
แต่มาวันนี้เรื่องมันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้แล้วตีวงแคบขนาดนี้แล้ว
โฟกัสไปสองจุดก็คือครอบครัวแม่น้องชมพู่กับลุงพล
เอาล่ะไม่จำเป็นต้องปิดบัง ที่ลุงพลถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะตกเป็นจำเลยของคดีเนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วหมอปลาบอกว่าผมเนี่ยนะยืนข้างลุงพล
แล้วอยากแนะนำให้ลุงพลออกมาแฉความรู้ที่ คุณลุงพลมี
ความจริงที่ลุงพลรู้ลุงพลสงสัยอะไรออกมาบอกให้หมด
ใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่แล้วไหนก็ไหนแล้วหมอปลาบอกว่า
ลุงพลรู้ตัวใช่ไหมว่าถูกอีกฝั่งเนี่ยแทงข้างหลังมาตลอด
ลุงพลเนี่ยแกเป็นคนดีเป็นคนซื่อดีกับทุกคนแต่อีกฝั่งแทงข้างหลัง
แล้วทำไมต้องอยู่เฉยแล้วทำไมต้องไม่ยอม
เพราะฉะนั้นออกมาพูดสิพูดให้หมดว่าใครเป็นคนฆ่า
หมอปลาบอกด้วยนะคะว่าเรื่องของการตายของน้องชมพู่เนี่ย
จริงแล้วมีคนรู้เรื่องนี้สักประมาณสามถึงสี่คน
และคิดว่าคนในหมู่บ้านทุกคนก็รู้ว่า สามถึงสี่ คนที่หมอปลาบอกเนี่ย
คือใคร และอยากจะบอกให้ลุงพลเชื่อใจเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มั่นใจการทำงานของตำรวจว่าตำรวจเนี่ยเขามีพยานหลักฐานที่ชัดเจน
และ ถึงจะจับใครได้ไม่ใช่แค่เอาคำพูดของบางคนมาออกหมายจับ
คือ ให้ดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นั่นเองไม่ใช่ว่าคำพูดที่แต่ละฝ่ายพูดสาดกันไปสาดกันมา
ตำรวจเขาคงไม่เอาประเด็นนี้มาเป็นหลักหรอกค่ะ รวมทั้งสิ่งที่หมอปลาพูดก็คงไม่นำไปสู่การจับใครบางคนได้หรอก
ต้องรอตำรวจดีกว่านะฮะ แต่ผมไม่ได้พูดนะว่าผมสัมผัสได้ ครั้งหนึ่งผมเคยไปบ้านเขา
ผมจะไม่มีวันปล่อยให้คนดีๆแบบแกเนี่ย โดนทำร้ายได้ เชื่อมั่นสัมผัสกับครอบครัวลุงพล
พ่อตาแม่ยายลุงพล เมียลุงพลสัมผัสมาแล้วเพราะคนเหล่านี้เขาไม่มีพิษมีภัย
ที่ผมบอกนะครับว่าคนหน้าเดียวแบบนี้ มันหายาก
ที่ผม กระซิบนักข่าว ก็ต้องรู้แล้วฮะว่าผมสัมผัสได้
แต่ผมไม่ได้พูดนะว่าผมสัมผัสได้ตรงไหน
แต่บอกเลยก่อนเลยว่า ไม่ใช่บ้านลุงพลสัมผัสแล้ว
ก็เลยบอกนะกับพี่นักข่าวว่าเฮ้ย ผมเจอจุดนี้มาพี่มันไม่ค่อยดีว่ะ
แต่บอกไว้ก่อนก็ผมสัมผัสบ้านลุงพลผมสัมผัสในตัวลุงพล
ผมไม่เจอสิ่งไม่ดีอะและผมจะไม่ช่วยคน ดีได้ไงอะ
ผมต้องชอบคนดีเดี๋ยวเพราะบ้านลุงพลมีแต่สิ่งดีๆ
แต่ในบ้านลุงพลบรรยากาศมันอาจไม่ดีแต่มันไม่มีวิญญาณน้องชมพู่นี่ครับ

ลุงพล พูดมาได้แล้วสิ่งที่ลุงพลรู้ ต้องพูดแล้ว
ไม่ต้องไปไว้หน้าใจไม่ผมไม่ต้องไป ให้ใจใครเขาแล้ว
เมื่อคนที่ลุงพลเคยให้ใจครอบครัวที่ลุงพลเคยให้ใจ
มันไม่ให้ใจลุงพลอะ สิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามให้ข้อมูลกับตำรวจอะ
ก็คือพุ่งเป้ามาที่ลุงพล ซึ่งก่อนนี้ลุงพลคิดดีกับทุกคน
และไม่คิดว่าลุงพลจะโดนแทงหลัง
ผม กับลุงพลคิดว่า คนที่ ทำน้องชมพู่ ต้องเป็นใครอะ
แต่ผมสงสารนะผมคิดว่าคนสามสี่คนเนี่ย ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ย เดือดร้อนเนี่ย
คนพวกนี้บาปกรรมมากเลย สามสี่
คนที่หมอปลาพูดแล้วหมอปลาก็บอกว่าลุงพลก็รู้

เพราะว่าสิ่งที่หมอปลาพูดมันไม่สามารถนำไปเป็นหลักฐานในการไปจับกลุ่มคนร้ายได้
สุดท้ายแล้วตำรวจเชื่อเหลือเกินว่าตำรวจเขามีข้อมูล

แต่ว่ารอให้ทุกอย่างมันสรุปเสร็จสับก่อน

แต่ว่าต้องแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเราต้องทำใจเป็นกลาง
เรายังไม่ได้ปรักปรำว่าใครเป็นคนผิดคนถูก
แต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่มันออกมาจากทั้งสองฝ่าย
ต้องรอตำรวจสรุปอีกครั้งหนึ่งจะได้ชัดเจนมากขึ้น
คือสำหรับข้อมูลและความรู้สึกที่หมอปลามือปราบสัมภเวสีพูดออกมา
เป็นความรู้สึกล้วนเลยนะคะว่าไปสัมผัสแล้วรู้สึกแบบนี้
แบบนั้นแบบนี้ว่าคนนี้เป็นคนดีว่ามีวิญญาณของน้องชมพู่
อันนี้เป็นเรื่องของทางศัยศาสตร์มือปราบสัมภเวสีเขาว่าแบบนี้
แต่ถ้าเกิดว่าไปถามอดีตนายตำรวจมือปราบหูดำ
ผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
ท่านเองเนี่ยมีฝีมือโชคโชนในการทำคดีแบบนี้เนี่ย
ท่านบอกเลยนะว่ายิ่งสองฝ่ายยิ่งซัดกันเท่าไหร่ยิ่งแฉกันเท่าไหร่

แต่ทีนี้ประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้คุณศิราเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์
ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็ตอนนี้สวมหมวกอีกใบหนึ่งด้วย
เป็นประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายแล้วก็การยุติธรรมของสภาพผู้แทนราษฎร
เมื่อวานนี้ก็พูดถึงประเด็นนี้แล้วก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ถึงผลนิติทางวิทยาศาสตร์
ประเด็นสำคัญที่คุณศิระมีการแถลงข่าว
ได้ข้อความได้ใจความสรุปว่าหนึ่งผลการชนะสูตรศพน้องเนี่ยสองครั้งด้วยกัน
ไม่พบอาหารในกระเพาะอาหาร
ไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยบาดเจ็บที่สามารถทำให้น้องถึงแก่ความตายได้

ไม่พบการล่วงละเมิดทางเพศน้อง
สรุปสาเหตุแห่งการตายของน้องตอนนี้คือยังสรุปไม่ได้

ศพน้องเริ่มมีสภาพเน่า
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คือพรุ่งนี้เนี่ย
ไม่ใช่สิสิบห้ากรกฎาคมพุธหน้า
คุณศิระบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเป็นคนที่รับผิดชอบในคดีนี้
รวมถึงคุณหมอนิติเวศที่ไปผ่าพิสูจน์ศพน้องทั้งสองท่านเนี่ย

ที่ทำจะมีแพ้ไหม

กรกฎาคมเดี๋ยวจะมีการพูดคุยระหว่างคุณศิราเจนจาคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขและคุณหมอที่ผ่าพิสูจน์ศพน้องชมพู่ค่ะ
คดีนี้ก็ต้องรอให้ตำรวจสรุปนะฮะ
แต่คุณผู้ชมสนใจมากคุณผู้ชมสนใจมาก
แล้วก็ส่งเข้ามาในไลฟ์ของเราเยอะมาก
แล้วก็ในข้อความที่อยู่บนหน้าจอด้วยนะฮะ
ยังไงก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าเราจะติดตามและเกาะติดให้อย่างแน่นอน

มีข้อมูลทุกอย่างออกมาแล้วก็นำเสนอให้คุณผู้ชมรับทราบกันต่อไปนะครับ